หรับกรณีนี้ช่วยไม่ทันค่ะแล้วก็เป็นอุทาหรณ์ด้วยว่าต้องระมัดระวังจริง
คุณตาท่านหนึ่งอายุเจ็ดสิบห้าปีเอาตะข่ายดักปลาไปวางไว้ที่สระ
ซึ่งอยู่ในที่นาของตัวเองนี่แหละค่ะแล้วก็ปรากฏว่าตาข่ายเนี่ยพันขา
จนคุณตาเนี่ยจมน้ำเสียชีวิตค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะในที่นาของตนเองด้วยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะตอนประมาณทุ่มครึ่ง
ตำรวจที่จังหวัดขอนแก่นไปตรวจสอบที่เกิดเหตุที่บ้านท่าสวรรค์ค่ะ
ศพของนายคำภูอัศจรรย์อายุ เจ็ดสิบห้า ปี จมน้ำอยู่ในที่นาของตนเองนะคะ
สภาพศพใส่กางเกงในสีดำตัวเดียวแล้วก็มีผ้าขาวม้าลายสก๊อตสีม่วงคลุมอยู่
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายค่ะหลานของผู้ตายเนี่ยเล่าแบบนี้ค่ะ
บอกว่าตาเนี่ยบอกว่าจะไปหาปลามาให้ยายกินเพราะว่ายายต้องกักตัวออกไปไหนไม่ได้
ตาก็หายออกไปตั้งแต่ตอนบ่ายสามค่ำแล้วก็ยังไม่กลับมานะคะ
เขาก็เลยออกค้นหาในที่นาปรากฏหาไปหามาไปเห็นเห็นขาค่ะ
ขาของคุณตาเนี่ยลอยอยู่บนผิวน้ำแล้วมีแกลลอนกับตะข่ายดักปลาพันขาอยู่
แต่ร่างเนี่ยจมอยู่ใต้น้ำ ก็ปรากฏว่าคุณตาเสียชีวิตแล้วนะคะ
ก็เลยนำร่างขึ้นมาไว้ที่ริมน้ำแล้วก็แจ้งผู้ใหญ่บ้านนี่แหละค่ะ
สันนิษฐานนะคะว่าผู้ตายน่าจะนำตะข่ายดักปลาไปวางไว้ในสระ
แล้วก็เอาแกลลอนสองอันเนี่ยผูกเชือกทำเป็นที่นั่งนะคะ
แล้วก็ลากตะข่ายไปติดตั้งอีกฝั่งหนึ่งจะดักปลาค่ะแต่ว่าเท้าของผู้ตายอาจจะไปพันกับตะข่าย
ก็เลยถูกดึงดึงร่างลงไปในน้ำแล้วก็พยายามจะดิ้น
มันตามสัญชาติยานนะคะก็พยายามจะดิ้นขึ้นจากน้ำ
แต่ยิ่งดิ้นก็ทำให้ตะข่ายยิ่งพันขาแน่นจนสุดท้ายคุณตาจมน้ำเสียชีวิตค่ะ
ญาติญาติก็ไม่ติดใจสาเหตุของการเสียชีวิตนะคะก็มอบศพให้นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดท่าสวรรค์ในหมู่บ้านต่อไปค่ะ